เอาละครับเริ่มต้นข่าวสารของเราในวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ไปดูเหตุระทึกที่เกิดขึ้นกลางกรุงกันก่อนนะครับแถวประตูน้ำนะครับ
ผู้ชายคนหนึ่งก็คลั่งไล่ทุบกระจกรถยนต์ปลาหินใส่รถเมย์ด้วยนะครับ
มีชาวบ้านนะฮะบาดเจ็บไปคนหนึ่งครับ
มันไม่ปกติแล้วนะ
มันเป็นบ้าแล้วหรือเปล่าเนี่ย ไปไหนอะ เฮ้ย เฮ้ย
คนก่อเหตุก็ผู้ชายเสื้อสีส้มในคลิปนะครับทุกผู้ชมครับนี่เอะอะ
กรุงเทพ เดินตรงไปที่รถเก่งคันหนึ่งนะครับ
จะไปเปิดรถเขานะครับแล้วก็ใช้มือไปทุบกระจกรถเขา
คนขับนะฮะ จนคนขับก็ต้องขับรถ ออกจากจุดเกิดเหตุขับรถหนีไป
ผู้ชายคนนี้ยังคลั่งไม่หยุดนะครับ ตะโกนชี้หน้าด่าทอนะวิ่งไปหยิบก้อนหินมาเครื่องใส่รถเมย์นะฮะ
แล้วหินมันกระเด็นไปโดนชาวบ้านคนหนึ่งที่เดินอยู่แถวนั้น จนศีรษะแตกนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายสามเมื่อวานนี้นะครับ เบื้องต้นเจ้าของคลิปเนี่ยบอกว่าผู้ชายคนนี้ไม่น่าจะใช่คนไทย
นี่นะฮะนี่นี่ไปจะไปเปิดประตูเขาไปทุบกระจกเขาอีกนะครับ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับได้คุยกับพ่อค้าแม่ค้าแถวถนนราชปารพนะครับ
พ่อค้าคนหนึ่งบอกว่าตกลงแล้วผู้ชายคนนี้เนี่ยเป็นชาวเมียนมานะครับเมานะฮะไม่รู้ว่าเมาอะไรมานะ
มาถึงก็อารวาสอยู่กลางถนนแล้วเครื่องข้าวเครื่องของนะฮะปลาก้อนหิน
คือร้านค้าแถวนั้นก็ต้องชุลมุนวุ่นวายแล้วครับมีคนเข้าไปห้ามยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ
ผู้ชายคนนี้เนี่ยสาวหมัดต่อยคนที่เข้าไปห้ามอีก หาเรื่องคนอื่นไปทั่วนะครับ
ทุบรถปลาใส่รถเมย์ผู้ชายคนหนึ่งโดนหินเนี่ยกระเด็นใส่หัวแตกอีกนะฮะ
ส่วนแม่ค้าที่ถูกผู้ชายชาวเมียนมาคนนี้เครื่องของกลางถนนเนี่ยบอกว่า
ผู้ชายคนนี้เดินผ่านหน้าร้านนะครับแล้วหยิบแก้วน้ำของทางร้านมาสามใบเครื่องลงพื้นถนน
แล้วตะโกนด่าทอเพื่อนชาวเมียนมาด้วยกันโวยวายอยู่สักพักหนึ่งก็เดินหนีเข้าไป
ในซอยรัชปารพสี่ มันก็โวยวายอยู่กลางถนนแล้วมันก็กระโดดถีบ